ถ้าจะพูดเรื่องของการบ้านการเมืองตลอดปี สองพันห้าร้อย
ก็ต้องยอมรับนะคะว่ามีการเปลี่ยนแปลง
แล้วก็มีความพยายามในการแก้ไขปัญหาหลายอย่าง
ของคณะรัฐบาลของคอสช.
อย่างหนึ่งที่ถือว่าก็ทำได้แล้วก็ประสบความสำเร็จ
คือเรื่องของร่างรัฐธรรมนูลที่มีการแก้ไข
มีการร่างกันออกมาแล้วก็มีบทบรรยัติที่เข้มข้นขึ้น
สำหรับนักการเมืองแต่มีอีกหลายอันที่ยังเป็นอุปสรรค
อีกหลายอย่างนะคะที่ยังเป็นความพยายาม
แล้วก็ยังพยายามกันต่อไปที่จะแก้ไขแล้วก็เปลี่ยนแปลง
เพราะฉะนั้นสาววิเคราะห์ตลบม่านการเมืองวันนี้

วิเคราะห์แล้วก็สำรวจกันค่ะว่า
อนาคตการเมืองปีหน้าปีรกาจะเป็นอย่างไร
เพราะเขาบอกว่ามันเหนือสิ่งคาดเดาเยอะมากเลยทีเดียวค่ะ
อีกไม่กี่ชั่วโมงนะคะ เราจะเข้าถึงเข้าสู่ปีใหม่กันแล้ว
ปีข้างหน้าค่ะพี่ เราจะต้องเจอเจออะไรบ้างคะ?
ปีหน้านี้เราจะเจอเยอะหลายเรื่อง

แล้วก็มีทั้งความคาดหวังสูงว่าทุกอย่างจะจะดีขึ้น

ที่เท่าที่ที่ดูเนี่ยนะ

เพราะว่าภาครัฐได้มีการลงทุน
โดยเฉพาะเรื่องระบบรางทั้งหลายเนี่ย
แล้วก็ระบบถนนทั่วประเทศนะ
ถ้าเราสามารถจะรักษาภายในได้ดี

แต่ว่ามันก็ยังประเด็นสำคัญก็คือปัญหาภายนอก

หลายประเทศเศรษฐกิจยังไม่ดี
โดยอเมริกาเนี่ยเขาที่เขาวิเคราะห์ก็คือแบบ

แต่ทางยาวเนี่ยมันน่าเป็นห่วง

เพราะว่าเขาพยายามที่จะลดอัตราการเติบโตทางเศรษฐกิจ

เมื่อก่อนเขาเร่งเร่งเกินไป
ตอนนี้มันก็จะมีผลต่อประเทศไทย
และอีกประเทศหนึ่งที่น่าจับตามองคืออินเดีย
อินเดียหลังจาก ยกเลิกแบงค์ห้าร้อยแบงค์พันเนี่ย
เพื่อจะคิดว่าจะเป็นการแก้ปัญหา
แต่มันก็มีผลอีกอย่าง
ที่จะทำให้เศรษฐกิจของของอินเดียเนี่ย น่าเป็นห่วงนะ

มันก็เลยอาจจะมีผลกระทบต่อเรา

แล้วก็นอกนั้นก็เรื่องการเมืองเนี่ย
ก็กำลังลุ้นว่าจะมีเลือกตั้งหรือเปล่า
บางทีก็มองกันว่า จะไปเป็นตามรถแบบ
แต่ว่าดูแล้วมันอาจจะมีตัวแปรอย่างอื่นที่ที่เรา
ที่เราไม่สามารถที่จะบอกได้ตรงนี้
แล้วก็อีกอันก็คือเรื่องวงการศาสนา
เรียบร้อยหรือยังตอนนี้?
มันยังมัน มันเพิ่งจะเริ่ม ยังอยู่ค่ะ
ที่ซึ่งมันมองได้สองด้านนะ
ด้านหนึ่งอาจจะทำให้ดีขึ้นก็ได้
แต่อีกด้านอาจจะทำให้เกิดปัญหาความขัดแย้งขึ้นมาเนี่ย

ตอนนี้เป็นคลื่นใต้น้ำ
แล้วก็ ถ้าโดยภาพรวมอื่นๆก็
มันก็คงจะไม่ไม่มีอะไรที่น่าเป็นห่วงอะไร
นอกจากไอ้สาม สามเรื่องหลักเนี่ย ที่ที่ ที่ที่น่าจับตามอง

เศรษฐกิจของเมืองนอกเขาก็ยังไม่ค่อยจะดี
ภูมิคุ้มกันในประเทศของเราเนี่ย พอไปไหวไหมคะ?

เราก็รับภาระมา หลายปี
นะครับ แล้วก็ก็พยายามปรับปรุงแก้ไขหาแล้วทำ
กันเรียกว่าทุกวิถีทางนะครับ
ตอนนี้ก็พูดกันออกมาว่าปีหน้าเนี่ยมันน่าจะดีขึ้นนะครับ
ก็ได้แต่หวังนะครับว่ามัน ดีหมดเลยอะไรเลยเนี่ยนะครับ ตัวเลขออกมาดีหมดเลย
เชื่อว่าถ้าทุกอย่างเดินตามรถแมพอะไรไปเนี่ยนะฮะ
ปัญหาเศรษฐกิจเนี่ย ก็คงที่จะพอรับกันได้ อืม
ปัญหาที่น่าห่วงเนี่ยนะครับสำหรับปีหน้าเนี่ยมองดูเนี่ย
สำหรับผมเองมองว่าปัญหาเรื่องการเมือง
เพราะเรารู้อยู่แล้วนะว่าปีหน้าเนี่ยนะ ทุกอย่างต้องเดินตามรถแมพ
รถแมพก็คือการเลือกตั้งเนี่ย
เมื่อจะมีการเลือกตั้งเนี่ยคุณก็ต้องเปิดโอกาส
ให้พักการเมืองมีความเคลื่อนไหว
ประชาชนมีการเคลื่อนไหว
ต้องมีการชุมนุมมีการอภิปรายมี
เรียกว่า ทุกอย่างต้องเปิดกว้าง
เรียกว่าไอ้ที่มันจะกำหนดว่าความเห็นต่างห้าม แสดงออกหรืออะไร ต่างๆเนี่ยนะฮะ คือ จะบอกว่าจะคุม สถานการณ์ให้บรรยากาศ เป็นแบบนี้ไม่ได้
มันก็ต้องเปิดมาเพราะคุณจะต้องไปสู่
กติกาทำตามรถแมพที่คุณประกาศอยู่แล้ว
เนี่ยนะฮะก็จะเดินหน้าไปแล้ว การที่จะเดินหน้าไปให้ ได้ให้เป็นที่ยอมรับมันก็ต้องเปิด
กว้างขึ้นอันนี้ก็เป็นเรื่องปกติธรรมดานะครับค่ะ
จะมีตัวแปรอย่างที่ว่าจะมีตัว
ถ้าจะเป็นตัวแปรจริงๆเนี่ยก็คือว่า

จัดการให้มีการเลือกตั้งแล้วแล้วก็มองเห็นแล้วว่าถ้าการเลือกตั้งเนี่ย
มันยังไม่ได้แก้ไขปัญหาที่เขา ปฏิวัติรัฐประหารขึ้นมา
เลือกตั้งไปแล้วก็ยังเกิดความขัดแย้งเกิดขึ้น
เลือกตั้งไปแล้วก็ยังได้รูปภาพรูปแบบเก่าๆออกมา
ตัวแปรอันนี้เนี่ยมันก็อาจจะเปลี่ยน มีปัญหาเกิดขึ้นในการเลือกตั้งได้

แต่เมื่อยืนยันการันตีออกมาแล้วเนี่ยนะ
ผมก็ยังเชื่อมั่นว่ารัฐบาลนี้เนี่ย
ก็คงที่จะ สามารถที่จะ ฟันฝ่าปัญหานี้ไปได้นะครับ ค่ะค่ะ
อีกเรื่องหนึ่งก็ที่นั่นก็มีเรียกว่าสามเรื่องก็คือเรื่องของศาสนาเนี่ยนะครับเรื่องเนี้ย
เขาเรียกว่า มีปัญหาไม่มากหรอกครับสามเรื่อง

เรื่องศาสนาเนี่ยตอนนี้นี่ออกมาแล้วเนี่ยก็จะเป็นการชี้
ไม่ว่าผลจะออกมายังไงเป็นยังไงใครจะมาเป็นหรือไม่เป็นหรืออะไรต่างๆเนี่ย นะครับ ค่ะ
แก้ไปแล้วเนี่ยคือทุกอย่างเนี่ยมันเป็นไปได้ทั้งนั้น
ขออย่างเดียว ว่าเป็นแล้วเนี่ยอย่าให้มันมีเหตุการณ์ ที่สร้างความขัดแย้งเพิ่ม ขึ้นให้กับประชาชน ค่ะ
ประชาชนขัดแย้งแล้ว เดี๋ยวเรื่องศาสนามาสร้างความขัดแย้งอีก
ผมว่าเมื่อเป็นอย่างนั้นเนี่ยนะครับ คนหนีไม่พ้นเนี่ยนะครับคือคสช รัฐบาลและก็สนช. ค่ะ
เนี่ยหนีไม่พ้นในเรื่องที่ว่าความรับผิดชอบ
ปัญหาคือบอกว่าสิ่งที่ดูเหมือนว่า สองสาม สิ่งอะค่ะเป็นสิ่งที่คาดเดาค่อนข้างลำบากเหมือนกัน ครับ
ก็ในเมื่อเห็นตรงกันว่า บ้านเมืองเรายังมีปัญหาอีกมากมาย
แล้วเราจะไปใจร้อนเพิ่มเติมปัญหาไปอีก
ด้วยการ ยืนยันมั่นคงยาวตามรถแมพ โดยไม่ได้คิดหน้าคิดหลัง
ผมว่าก็ไม่ถูกไม่ควรนักหรอกครับ
เพราะว่าอย่าลืมว่าปัญหาอันยิ่งใหญ่ที่รัฐบาลและคสช.ต้องทำ
สองอันที่ต้องเกิดขึ้นแน่ๆก็คือการ เตรียมการไปถึงการถวายพระเพลิงพระบรมศพอย่างสมพระเกียรติ ค่ะ
แต่ตอนปลายปีหน้านะครับ
แล้วก็จากนั้น ต้องทำหน้าที่เป็นรัฐบาลในขณะที่มี พระพิธีบรมราชาภิเษก
สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สิบ
ซึ่งเป็นคาดว่าก็คงจะเป็นในช่วงนั้นเหมือนกัน
แล้วก็ปัญหาทางศาสนา ปัญหาทางเศรษฐกิจก็เป็นปัญหาอันยิ่งใหญ่ที่ต้องแก้
ทำไมเราจะไม่ให้เวลารัฐบาลในการที่จะแก้ปัญหาเศรษฐกิจ
เผื่อว่าอาจจะสำเร็จ ในระดับหนึ่งเพื่อให้ชาวบ้านเนี่ยมีความอยู่ดีขึ้นอะฮะ
ทำไมจะต้องเอาปัญหาทางการเมืองไอ้ความอยากเลือกตั้งเนี่ย
เข้ามาสุมอีกโดยการเปิดฟรีสไตล์เลย อดใจรอไว้หลัง สามสี่ เหตุการณ์นี้
ไปเริ่มเปิดฟรีสไตล์ทางการเมืองกันตอนปลายปี หกสิบ ไม่ดีเลยครับ อืม
เพื่อว่าจะได้บรรเทาปัญหาไม่ให้มันสมมาก
ปัญหาทางศาสนาก็เริ่มเห็นว่าอาจจะมีความคิดเห็นที่ไม่ตรงกันนะครับ
แต่ว่านี่ก็เป็นสิ่งก็ไม่ใช่ของใหม่ ก็เป็นพระราชเพเป็นราชประเพณีโบราณที่มีมาก่อนแล้ว
ในการสถาปนาสมเด็จพระสังฆราชนะครับ
ทุกสิ่งทุกอย่างที่จะเกิดขึ้นนี้ ถ้าหากว่าคนไทย ตั้งสติ
มีอะไรที่ไร้สติเกิดขึ้นมากมายเนี่ยถ้าจะทำสิ่งใหม่ ค่ะ
ถึงจะเป็นของเก่าแต่มาปรับปรุงใหม่เนี่ย
ก็ให้เวลาในการติดตามนะครับ
การเลือกการสถาปนาอะไรต่ออะไรเนี่ย
จะเป็นภาระหน้าที่ของใครยังไงก็ รอดู
แล้วก็เราอาจจะเห็นสิ่งใหม่ๆในวงการศาสนาที่น่าสนใจนะครับ
สิ่งเหล่านี้เนี่ย เป็นปัญหามากมายที่
รัฐบาลจะต้องแก้ไขจะต้องดำเนินการ
ผมถึงเรียนว่าถ้าหากว่าจะ ยับยั้งบางปัญหา
ไม่ให้เกิดขึ้นมาพอกพูนเนี่ยน่าจะเป็นสิ่งที่ดีกว่า

อาทรล่ะคะ ปี หกสิบ เราจะเจอแบบนี้ไหม?
ครับ มองไปข้างหน้า อืม มันก็

ความหวัง เราจะขาดความหวังไม่ได้นะครับ

ทางด้านเศรษฐกิจเนี่ยนะฮะผมมองว่า เอ่อ มันอาจจะเงยหัวขึ้น นะครับ
แต่ว่าการเงยหัวนั้นมันจะเงยได้ระดับไหน
นะครับผลพวงจะส่งถึง คนยากคนจนฐานรากได้แค่ไหน
ส่วนชั้นกลางก็จำเป็น
ส่วน ข้างบนเนี่ยไม่ว่าเศรษฐกิจจะเลวร้ายยังไงเนี่ย

คนจำนวนน้อยเหลือเกินที่อยู่ได้นะฮะ
เมื่อเศรษฐกิจมันมันมัน แย่มาตลอดแล้วก็ มีความหวังว่า
ปีหน้านะฮะมันจะดีกว่าปีที่ผ่านมานะครับ

แต่ว่าเมื่อเศรษฐกิจดีเนี่ยมันโยงไปถึงการเมืองนะครับ

ดูท่าทาง ครับ ก็ทางเจ้าของรถแมพก็ยืนยัน
แต่ว่ามันก็มีตัวแปรนะครับ ระหว่างที่รอตัวแปรว่ามันจะเลือกหรือไม่เลือกปี หกสิบ เนี่ย
อย่าลืมนะครับ การแข่งขันทางการเมืองและการชิงอำนาจ จากการเลือกตั้งเนี่ย
มันอยู่ที่คะแนนเสียง นะครับแพ้ชนะเลือกตั้ง
มันคืออำนาจและผลประโยชน์ที่จะต้องช่วงช่วงชิงกัน
ผมถึงบอกว่าเศรษฐกิจที่กระเตื้องขึ้นเนี่ยจะเป็นตัวผลัก
ให้การเมืองเนี่ยร้อนระอุเข้มข้น นะฮะ จะกดไว้อยู่แค่ไหนนั่น อีกเรื่องหนึ่ง
ฐบาลทหารและพวกเนี่ยถ้ามันเกิดขึ้นเนี่ย
เรารู้ว่าเลือกตั้งมันเข้าทางใคร

นี่คือเป็นเหตุหนึ่งที่การเมืองปีหน้า
เนี่ยระทึกถึงแม้ว่าจะเล่นทางเปิดไม่ได้
นะแต่ในทางลับน่าคิด

การทางลับน่าคิด แต่โดยโครงสร้าง ของประเทศไทยเราเนี่ย นะครับ มัน ค่ะ
อย่างที่คุณทงชัยว่าเรามี กิจกรรม พิเศษ สอง สองเรื่อง
คือเรื่องถวายพระเพลิง รัชกาลที่เก้า
แล้วก็เรื่อง พระบรมราชาภิเษก เป็นพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
นะฮะ สองอันนี้เนี่ย จะเป็นตัวแปรหรือไม่ให้การเลือกตั้งเนี่ย
เป็นไปตามรถแมพหรือไม่นะฮะ
เอาเป็นว่าปีหน้าเนี่ยผม ผมขอสรุปว่า ค่ะ
เราจะอยู่กับเงื่อนไขใหม่ๆ แล้วก็ตัวแปรใหม่ๆ
มันเปลี่ยนผ่าน เอ่อไปแล้ว ค่ะ

ซึ่งก็ยังงงอยู่เหมือนกันนะว่า

ทำอย่างไรให้คนยอมรับผลเลือกตั้ง
ตอนนี้เนี่ย ถ้ามีการเลือกตั้งคนก็ยอมรับ

คนที่จะไม่ยอมรับอาจจะอยู่ในตำแหน่งนี้คือเวลานี้ก็ได้ เขาถึงบอกว่า
ถ้าเลือกตั้งแล้วเป็นแบบเก่าจะเลือกมาทำไม

คุณไม่ต้องการรับฟังเสียงของประชาชนหรือไง
ก็ต้องถามคำถามนี้เหมือนกัน นะครับอือฮึ
ถ้าประชาชนส่วนใหญ่เขาต้องการแบบนี้
ต้องการรัฐบาลแบบนี้การบริหารแบบนี้

คุณจะไม่ให้ประชาชน แล้วคุณจะให้ใคร
ผมก็ยังเห็นว่าการเลือกตั้งเนี่ย มันก็ต้อง มันมีกรอบมีกติกา
มันมีอะไรไม่ใช่ว่าคุณมีอำนาจแล้วคุณจะทำได้สารพัดนะครับ
แล้วการเลือกตั้งเนี่ยขอนิดหนึ่งนะครับ
มันเข้าทางใคร นะครับอือฮึ
การจะมีเลือกตั้งเร็วหรือช้าเนี่ย มันมีอะไรเป็นตัว ตัดสิน
ผมบอกแล้วไงว่าเราอยู่กับตัวแปรใหม่
เงื่อนไข ใหม่ นะฮะ ค่ะ
ตรงนี้แหละครับ สังเกตสังการดูดีๆ
ผมถามอีกครั้งว่าการเลือกตั้งเข้าทางใคร
ใครอยากให้เลือกตั้งใครไม่อยากให้เลือกตั้ง
แล้วใครเป็นคุมเป็นคนคุมเกมอยู่
ผู้ชมทุกท่าน วันนี้ก็วันที่
ซึ่งเราจะเปลี่ยนผ่านไปปีปีใหม่นะก็ขออวยพรให้ ท่านผู้ชมทุกท่านจงมี
สุขความเจริญแล้วก็ปราศจากโรคภัยต่างๆก็ขอสวัสดีครับ
วัสดีปีใหม่ครับ สวัสดี ปีใหม่ ครับ ปีใหม่ค่ะ ข้าวิงวอนขอพรจากฟ้า ให้บรรดาปวงท่านสุขสี โปรดประทานพรโดยปราณี ให้เจ้าไทยล้วนมีโชคชัย